ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย
กลับขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ขึ้น
มาอภิปรายในการพินาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ในเอกสารรายงาน ผมได้เสนอคำแปลยติไว้นะครับ
ปรับลด ในส่วนของหมวดงบกลางไว้ทั้งหมดรวมเนี่ยร้อยละยี่สิบครับ
ไม่ติดใจที่จะอภิปรายในรายละเอียดนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้อภิปราย
การเนี่ย กรรมธิการได้ไปดำเนินการปรับลด

จะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของตัวกับผมเอง

แต่ประเด็นที่ผมจะขออนุญาตท่านประธานอภิปราย

ก็คือสิ่งที่กรรมธิการได้ไปปรับลด
และได้เพิ่มเติม
การใน หมวดงบกลางนะครับรายการที่ สามทับหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายในการบรรเทา

และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ

ไวรัสโคโรนาสองศูนย์หนึ่งเก้า
เป็นรายการที่กรรมธิการได้เพิ่มเติมเข้ามาใน
ร่างพระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ของสมาชิกนะครับ

สมาชิกมีสิทธิ์ที่จะอภิปราย

การที่กรรมธิการได้ปรับลดงบประมาณ
เม็ดเงินรวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้าน
เอาตัวเลขกลมนะครับท่านประธาน แล้วนำมา จัดสรร
ใน หมวดรายจ่ายเพิ่มเติม
หรือที่เราเรียกว่างบแปรยติเนี่ยนะครับ มาลงในงบกลาง ทั้งหมด
ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านเศษ แล้วระบุรายการเป็นการเฉพาะลงไปว่า
ใช้สำหรับแก้ปัญหาโควิดเรื่องบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาเท่านั้น
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมเอง เห็นด้วย
เพราะสอดรับกับสิ่งที่ผมอภิปรายในวาระแรกว่า
กรรมธิการต้องไปพิจารณาให้ในรายละเอียด เพราะงบประมาณปี สองพันหก
ที่เป็นร่างงบประมาณที่เราได้รับมานี้ ไม่มีรายการใดเลย
ที่ทำรองรับการแก้ปัญหาโควิดโดยตรง ในขณะที่เราพิจารณาวาระที่หนึ่งนะครับ
ยังไม่มีการระบาดระลอกที่สามระลอกที่สี่นะครับ
ก็ยังหนักหนาแล้ว แต่ขณะนี้เนี่ยระลอกที่สี่
กระจายทั่วแผ่นดิน กระจายทั่วแผ่นดินนะ
เชื้อออกไปหมดแล้ว เม็ดเงินในปีหกห้าไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่จะเอาลงตรงนี้
แต่ประเด็นที่ผมจะอภิปรายไม่ใช่อภิปรายสนับสนุนครับ
แต่จะอภิปรายในมุมของ ขอความมั่นใจผ่านท่านประธานไปยังกรรมาธิการ
กับสภาแห่งนี้นะครับ ถ้าเห็นชอบตามที่กรรมาธิการเสนอมาเนี่ย
สิ่งที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่ในสังคมขณะนี้คือความไม่ไว้วางใจนะครับ
ผู้ที่จะนำงบประมาณไปใช้ ผมเองเนี่ย
ด้วยความเคารพท่านท่านประธานครับผมเห็นใจกรรมธิการเสียงข้างมากเป็นอย่างมาก
เพราะท่านตัดสินใจด้วยความยากลำบากมากในชีวิตของการเป็นกรรมธิการ
เพราะวิธีปฏิบัติ ของกรรมการที่ผ่านมาทุกปีไม่เคยครับ
เราจะเอางบที่เราปรับลดได้เนี่ยไปใส่ในงบกลาง
โดยเฉพาะงบที่ปรับได้ถ้ามีรายการแผนงานโครงการที่ชัดเจนเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะ
เราเติมเต็มไปอยู่ตรงนั้น เว้นแต่ เว้นแต่ครับ
การหลีกเลี่ยงและการเว้น การขัดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เว้น มิให้พวกเรากระทำผิดในการขัดรัฐธรรมนูญ
งบประมาณที่ลงพื้นที่เฉพาะมันเลยถูกหายไปหมด
นับแต่ปีรัฐมนุนปีหกสิบเป็นต้นมาเนี่ย สมาชิกกรรมาธิการหรือใครก็แล้วแต่ครับ
ไม่สามารถที่จะเสนอความเห็นเอางบก้อนนี้ไปลงพื้นที่ได้เลย
เพราะมีพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่นะครับ จะถูกตีความในทันทีว่า
นำงบประมาณไปใช้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมล้วนตีความได้
กรรมาธิการก็หลีกเลี่ยงไปว่า เอาไปใส่อะไรก็ได้ที่เป็นการใช้เป็นการทั่วไป
ถ้าจะลงท้องถิ่นนะครับก็เป็นลักษณะอุดหนุนทั่วไป
มีเป้าหมายการถ่ายโอนภารกิจ เช่นเบี้ยผู้สูงอายุอายุทั่วไป
ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุเขตผม อันนี้พอรอดตัวก็เป็นอย่างนั้นท่านประธานครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองด้วยความเคารพท่านประธานครับ เมื่อมันเอาลงในพื้นที่ไม่ได้
เมื่อท่านต้องการเอาไปแก้โควิด แต่ไม่มีช่องทางของหน่วยงบรับงบประมาณมารองรับเลยเนี่ย
ก็เลยสงสารท่านกรรมาธิการมากท่านประธานครับจำเป็นต้องเอาเข้าสู่งบกลางแน่นอนครับ
ผู้กำกับดูแลงบกลางคือนายกรัฐมนตรี เพราะงบกลางคืองบที่ต้องจัดให้กับ
สิ่งที่ไม่มีหน่วยงานรองรับเป็นการเฉพาะ อุบัติเหตุอุบัติภัยภัยฉุกเฉินทั้งหลาย
เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้หน่วยงานไหนจะใช้ ก็ต้องตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
หรือแม้แต่ว่ามีหน่วยงานแต่เม็ดเงินเนี่ยมันไม่ชัดเจน เช่นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินเดือนทั้งหลายเนี่ย
ตั้งเม็ดเงินไว้เป็นการประมาณการไม่เท่านั้นเองแต่ว่ามันไม่ชัดปีหนึ่งจะใช้เท่าไหร่
มันก็เลยทำให้สมาชิกหลายท่านลุกขึ้นมาอภิปรายผมสนใจมากท่านประธานครับแล้วบันทึกไว้ตรงนี้เลยว่า
ไอ้งบห้าแสนกว่าล้านที่เราให้ไปทั้งหมดรวมหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเนี่ยสามร้อยล้านเนี่ยครับ
เม็ดเงินจะนำไปกองรวมกัน เบิกจากคลังมาก็เอามาใช้ใช้ใช้ใช้
บางครั้งอันไหนก่อน พูดง่ายๆอันไหนดูดีไปนั้นก่อน
มันก็เลยเป็นภาพมาอย่างนี้มาตลอด งั้นดังนั้นเพื่อความมั่นใจนะครับ
ผมอยากกลับเรียนท่านประธานว่า หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านที่ให้มาตรงนี้เนี่ย
เราต้องการแก้ปัญหาโควิดครับ และปัญหาโควิดที่หนักที่สุดขณะนี้คือ
พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้รับการฉีดวัคซีนท่านประธาน
แขนผมเนี่ยเต็มครับ แม้อายุหกสิบก็เต็มซีโนแวค
ไม่อยากทวงอะไม่พูดถึงไฟเซอร์ เพราะฉะนั้นดีที่สุด
สภาแห่งนี้นะครับหลังจากรับ งบประมาณก้อนนี้ลงในงบกลางแล้วเนี่ย
เขียนไปในสิ่งที่สภามอบหมายเลยว่า
เพราะอะไรครับเพราะงบกลางเมื่อผ่านตุลาแล้วเนี่ย
ท่านสามารถเอาไปใช้ได้ทันที นี่ผมละเศร้ามากนะฮะ
ยี่สิบล้านเพิ่งจะอนุมัติเงินไปจอง แล้วมันจะทันเหรอครับ
ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกมาจะกู้อีกหนึ่งล้าน
นั่นแสดงว่าห้าแสนล้านนี่ไม่พอแล้วแหละที่เราอนุมัติไปเนี่ย
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนกลิ่งเกรง
ว่าคุณจะเอางบก้อนนี้ไปปู้ยี่ผู้ยำเนี่ย

แสดงความรับผิดชอบท่านนายกรัฐมนตรี
ฝากท่านประธานไปนะครับ ถ้าท่านประกาศเลยนะครับว่า
ผมขอบคุณกรรมธิการขอบคุณสภาเป็นอย่างมาก
ที่อนุมัติเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านนี้มาให้กับทางรัฐบาล
ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่มีเงินเราให้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้าน
คุณไปซื้อมา คุณไปซื้อมาเพื่อให้กับพี่น้องประชาชน
และตัดปัญหาข้อขัดแย้งของพี่น้องประชาชน
ตัดปัญหาความรับผิดชอบของกรรมาธิการเสียงข้างมาก

ผมว่าสภาของเรามีศักดิ์มีสี
และเป็นเป้าหมายทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริง